ไปดูเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์กันหน่อย

จะเอาลูกชายลูกสาวไปส่งที่โรงเรียน
ปรากฏว่าถูกรถเก๋งที่ขับมาด้วยความเร็ว
พุ่งชนทำให้พ่อเสียชีวิต
แล้วก็ตัวลูกชายก็เสียชีวิตด้วยนะคะ
ส่วนพี่สาวเนี่ยคือรอดตายอย่างบุดหวิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่สามกันยายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลเพชรบูรณ์

ก็ปั๊มหัวใจช่วยยื้อชีวิต
คนเป็นพ่อเนี่ยเป็นลูกครึ่งพม่าไม่มีสัญชาติไทยนะคะ
อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพ่อบุญธรรมนะ
แล้วก็น้องแม็กซ์อายุสิบเอ็ดปี
ลูกชายหลังจากที่ถูกรถเก๋งเนี่ย

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนทางหลวงหมายเลข๒๑
สระบุรีลมศักดิ์บริเวณสะพานลอยหน้าโรง
พยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลท่าพลค่ะ
ต่อมาทั้งพ่อทั้งลูกก็เสียชีวิต

เมียของผู้ตายก็คือนางบุษดีแก้วต่างศรีอายุ สี่สิบสอง ปี
กับเด็กหญิงฉัดประพาพงชนะอายุสิบสามปี
ก็กอดศพร้องห่มร้องไห้นะคะ
ส่วนคนชนคนที่ขับรถยนต์
ชื่อว่านายทศพรปานฟอง
เป็นเจ้าหน้าที่สำนักงานคุมประพฤติลมศักดิ์
ก็ตอนที่ชนเสร็จแล้วไม่ได้หลบหนี
ยืนรอให้การกับตำรวจแล้วก็ให้การช่วยเหลือค่ะ
ทีนี้ลูกสาวก็คือเด็กหญิงฉัดประพาพงชนะ
ที่เธอเห็นเหตุการณ์ทุกวินาที
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องชายของเธอบ้าง

เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า

ขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะเรามีกราฟิกให้ดูด้วย

ส่งตัวเองที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
แล้วก็เตรียมที่จะไปส่งน้องชายก็คือน้องแม็กซ์เนี่ย
ที่โรงเรียนบ้านอมกง
ก็คือน้องเรียนคนละโรงเรียนกันปรากฏว่า
จังหวะที่พ่อดินส่งตัวเองเสร็จออกไปถนนใหญ่

ขณะที่ขับจะเข้าเลนขวาก็ถูกรถเก๋งเนี่ยพุ่งชนอย่างจังนะคะ
น้องบอกว่าเห็นพ่อบุญธรรมแล้วก็น้องชาย
ลอยละลิ้วไปต่อหน้าต่อตา
สุดท้ายร่างไปกระแทกพื้นลงข้างทาง
ก็เลยตัดสินใจร้องตะโกนให้ชาวบ้านให้การช่วยเหลือ
ส่วนตัวนายทศพลคนขับรถเก่งก็จอดรถ
มาให้การช่วยเหลือไม่ได้หลบหนีนะคะ
พ่อกับน้องหนูไปส่งหนูที่โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ
หนูลงตรงหน้าสารา แล้วหนูก็เดินได้ไปสองก้าว
พ่อหันไปดูรถแล้วก็ขับไป
แล้วก็รถก็มาชนตรงท้าย
พ่อหนูเจ็บตรงขา แต่ข้างบนไม่ค่อยเป็นไรค่ะ
ส่วนน้องหนูตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเลยค่ะ
น้องหนูสลบไปเลยค่ะไม่รู้สึกอะไร

เป็นพ่อแท้ๆของเราไหมครับ เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ อ่า

คือคุณพ่อมีศักดิ์เป็นพ่อบุญธรรมเป็นพ่อเลี้ยงนั่นแหละ
ทีนี้หลังเกิดเหตุคู่กรณีก็มาขอโทษ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพจัดงานศพคืนแรก
และมีการมอบเงินช่วยค่าทำศพหนึ่งหมื่นบาทนะคะ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ